มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะฮะคุณยายวัยเจ็ดสิบแปดปีเนี่ยถูกพบเป็นศพ
ใช้มีดฟันเข้าที่ใบหน้า คนร้ายใช้มีดฟันเข้าที่ใบหน้า มีดเลยเหรอคะ
แล้วก็ทิ้งศพไว้ที่สวนยางพาราแถวบ้าน
คือไล่ไปไล่มาเนี่ยพบว่าเป็นการฆ่าล้างหนี้กันนะ

ลูกหนี้เนี่ยคุณยายที่เสียชีวิตอายุเจ็ดสิบแปด

นี่คือพื้นที่สวนยางพารานะครับ
อยู่ห่างจากถนนสายบ้านหนองเตยทุ่งสน
ทุ่งชนสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร

สพย่านตาขาวมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับหลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนพบศพนะฮะ
อยู่ที่โคนต้นยางนะครับศพที่เจอเนี่ยคือนางละมุนสุขลิ้ม
อายุเจ็ดสิบแปดปีหรือว่าคุณยายศรี เสียชีวิต ในชุดกรีดยางพารา
แล้วมีบาดแผลถูกของมีคมฟันเข้าที่ใบหน้าหลายแผลนะฮะ
มีร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายอีกหลายแห่งมีจักรยานซึ่งเป็นของคุณยายเนี่ย
จอดอยู่แถวนั้นหนึ่งคันพร้อมกับไฟฉายคาดศีรษะแล้วก็มีดกรีดยางพาราด้วย
นี่มีดอันนี้จักรยานนะครับ มีมีดกรีดยางพารามีหินลับมีดมีถัง
มีหมวกของคุณยายศรีตกอยู่ไม่ห่างศพ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมา
สักตีสามตีสี่นี่แหละ มีคนได้ยินเสียงร้องแถวนี้นะฮะ
เพื่อนบ้านเขามาดูกันมาพบว่าอ้าวคุณยายศรีถูกฟันเสียชีวิตแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
นี่มาเจอศพนี่ฮะมาตรวจสอบก็ช่วงเช้านี่นะฮะ
แก้วมากรีดยางพาราเมื่อคืนนะครับทุกผู้ชมครับจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยพบว่าคุณยายศรีนะครับ
อาศัยอยู่ที่บ้านที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร คุณยายศรีแกอยู่คนเดียวครับท่านผู้ชมครับ
เนื่องจากสามีเสียชีวิตไปแล้วลูกก็ไปทำงานอยู่ที่อื่น
คุณยายศรีก็ยึดอาชีพกรีดยางพารานะฮะอยู่บ้านคนเดียวคาดว่าคุณยายศรี เมื่อคืนนี้เข้ามากรีดยางพาราในสวนที่อยู่แถวบ้านนี่แหละ
กรีดยางพาราเสร็จก็ขี่จักรยานนะจากสวนหนึ่งจะไปอีกสวนหนึ่ง
ระหว่างทางนะครับมีคนร้ายคงจะมาดักรอหรือจะมาหา
น่าจะมีการพูดคุยกันสักพักนึงแล้วตกลงอะไรกันไม่ได้ ก็เลยทำร้ายคุณยาย
ใช้มีดฟันเข้าที่ใบหน้าหลายแผลนะครับทำให้คุณยายศรีเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วคนร้ายก็หลบหนีไปท่ามกลางความมืด ประธานสภาเทศบาลตะบนควนโพนะครับ
ก็คือนายวิชัยปานแก้วบอกว่าช่วงเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้
กำลังกรีดยางพาราอยู่เหมือนกันอยู่ห่างจากสวนของคุณยายศรีประมาณแปดร้อยเมตร
จนตีสองกว่าเกือบตีสาม ได้ยินเสียงคนกรีดร้อง
ปนกับเสียงหมาเห่าหอน ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันเป็นเสียงอะไร
เสียง เรียกร้องให้ช่วย หรือเสียงอะไร
แต่ก็เริ่มเอกใจกันแล้วนะฮะก็เลยออกเดินตามหากันว่าเอ๊ะเสียงนั้นมันอยู่ไหน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยก็พบว่าคุณยายศรีแกถูกทำร้ายเสียชีวิตไปแล้ว
ตอนนั้นก็ผมกำลังกรีดยางครับ ก็ ปกติกรีดยางก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับ
แต่ว่า ตอนนั้นเสียงที่ได้ยินประมาณ ประมาณตีสอง ตีสองครึ่ง
ประมาณไม่ต่ำจากแปดร้อยเมตร มันไม่ชัดแล้วครับ
มันจะมีเสียงสุนัขเห่าหอนด้วยปะปนเลยไม่รู้ว่าจะเป็นเสียงมีคนร้องให้ช่วยหรือแบบไหน
นะครับ แต่ว่าสันนิษฐานว่ามันเสียงมันดังนะครับ เสียงมันดังประมาณสองสามนาที
น้องชายของคุณยายศรีนะฮะก็คือนายวัญชัยหนูพินิษฐ์อายุห้าสิบสามปีบอกว่า
บ้านอยู่ใกล้ใกล้กับพี่สาวนี่น้องชายคุณยายศรีนะฮะ
ซึ่งก็จะมากรีดยางกันทุกวันหากวันไหนฝนไม่ตกนะครับ
ที่ผ่านมาไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วคุณยายศรีไม่เคยมีปากเสียงอะไรกับใคร
ปกติแล้วพี่สาวไม่ค่อยสูงสิงกับใครด้วยเหตุการณ์นี้ทำให้เสียใจมาก
เพราะพี่สาวเองก็อายุเยอะแล้วเจ็ดสิบแปดปีแล้ว
คนก่อเหตุเนี่ยไม่รู้ว่าต้องการอะไรหรือว่ามีสาเหตุแค้นเคืองอะไร
แต่ก็ไม่น่าจะทำกันแบบนี้ อยู่คนเดียวครับ อยู่คนเดียว
แล้วลูกขอแล้วครับ ลูกก็อยู่ต่างจังหวัด ต่างต่างจังหวัดแล้วแกจะมากรีดยางทุกทุกวันไหมครับ

คนมาตกมาทำไม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างปากเสียงอย่างตรงนี้
ปากเสียงคนไข้บ้านหรือว่ายังไงครับ
อืม

เพิ่งมีเรื่องทะเลาะวิวาทวิวาทะกันก่อนหน้านี้ไม่นานก่อนที่คุณยายศรีจะถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
นี่ฮะเอาเรียกว่าแกเรียกแกว่าป้ายมก็แล้วกันนะ คือตำรวจก็เลยเชิญมาสอบปากคำนะฮะ เดี๋ยวลองลองดูตรงนี้หน่อยนะครับ
เพราะว่าพอเชิญป้ายมแกที่เป็นเพื่อนบ้านเป็นลูกหนี้ของคุณยายศรีมาสอบปากคำเนี่ย
เพราะว่ามีข้อมูลว่าเป็นคนเดียวที่มีปัญหากับคุณยายศรี
ตำรวจก็ไปเจอหลักฐานในที่เกิดเหตุที่มันเกี่ยวข้องกับคดี
คือรองเท้าบูธสีฟ้าของคุณยายศรีแกหายไปข้างหนึ่ง
ใส่รองเท้าอยู่ข้างเดียว แล้วใกล้ใกล้กับศพเนี่ยไปเจอรองเท้าบูธสีดำข้างหนึ่งนะฮะ
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นของใครตกอยู่นะครับ
แล้วพอไปตรวจสอบถังขยะแถวบ้านพักของป้ายม
ไปเจอเสื้อผ้าในถังขยะสภาพเปื้อนเลือด
ซึ่งในเสื้อผ้าเนี่ยมีเส้นผมของคุณยายศรีก็ติดอยู่ด้วย
ทีนี้ตำรวจก็บอกมาเริ่มแล้วเริ่มเข้าเคล้าแล้วนะฮะ
ก็เลยสอบปากคำป้ายมแกอยู่สักโอ้โหแปดชั่วโมงกว่านะฮะวันนี้

สอบปากคำอยู่แปดชั่วโมงกว่าสุดท้ายป้ายม ยอมรับสารภาพครับ

ช็อกกันทั้งหมู่บ้านเลย ป้า เจ็ดสิบเอ็ด ฆ่ายาย เจ็ดสิบแปด

ความจริงก็ยายทั้งคู่ผมก็เรียกป้ากับยายไปให้มันไม่สับสน
หรือจะยายฆ่ายายดีเอาเป็นว่าเนี่ยฮะ
คือป้ายมแกก็ยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
ถามว่ามันยังไงกันนะ
คือแกบอกว่าอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าไปยืมเงินของคุณยายศรีอยู่บ่อย

ยืมไปยืมมาเนี่ยติดหนี้ยายศรีอยู่ห้าพันห้า
ในช่วงปีที่ผ่านมานะ ค่ะ

ใจดีนะ ทีนี้หลังสุดเนี่ยล่าสุดมาเนี่ยคุณยายศรีแกไปทวงเงิน
ป้ายมแกอ้างว่าแม่มาทวงบ่อยเหลือเกิน
แล้วยังไปพูดบอกกับชาวบ้านลักษณะประจานว่ายืมแล้วไม่คืน

แต่ป้ายมแกก็ยืมบ่อยนะอย่าว่าแต่ทวงบ่อยเลย

แต่ป้ายมแกอ้างว่าพอยืมแล้วไม่คืนเนี่ย

ก็แล้วคุณยายศรีเนี่ยไปบอกกับชาวบ้านว่าแกยืมเงินแล้วไม่คืน
แกก็เลยโมโหโกรธแค้น
เมื่อคืนนี้ตามคุณยายศรีไปที่สวนยางพารา
ตอนที่คุณยายศรีแกไปกรีดยางแล้วก็ลงมือก่อเหตุ
อ้างว่าทีแรกตั้งใจแค่สั่งสอนเท่านั้น

บอกเราก็รู้ว่าแกมีบุญคุณ

บอกว่าจะฟันหน้าสั่งสอน
โทษนะคะเงินที่ยืมไปยังไม่คืนเขาเลย

คือแค่ไปทำร้ายเขาก็ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วนะ
โอ้โหนี่ชื่อยมแต่ว่าป้าแกมาทำตัวเองเป็นยมทูต

ท่านผู้ชมครับน้องสาวของคุณยายศรีนะครับ
บอกว่าที่ผ่านมาก็รู้มาตลอดว่า

สองร้อยสามร้อยแต่ไม่เคยคืน

แล้วความจริงไม่ได้แค่ให้ยืมเงินนะฮะ

ยายศรีแกก็ยังให้ข้าวให้น้ำกินตลอดนะ

พอมารู้ว่าป้ายมคือคนที่ฆ่าพี่เนี่ยโอ้โห

ไม่คิดว่าคนที่เคยช่วยเหลือกันมาเนี่ย

จากการตรวจสอบประวัติของคนก่อเหตุนะครับ
เคยต้องโทษคดีครอบครองและจำหน่ายยาเสพติดนะฮะ

แล้วนี่มาก่อเหตุอีกแล้วนะฮะ อายุก็เยอะแล้วนะไม่ใช่น้อยแล้วนะฮะ
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือวางแผนแล้วใช่ไหมคะว่าชีวิตบ้านปลายเนี่ยอยากจะไปใช้ที่ไหน